อีกหนึ่งศึกสำคัญสุดสัปดาห์นี้อย่าลืมติดตามเชียร์ครับ
ศึกใหญ่ของวันแชมเป็นชิปนะครับ
อีกหนึ่งรายการโดยจะมีคนไทยขึ้นชิงแชมป์โลกเส้นที่สอง

เมื่อวานทีมงานวันแชมเป็นชิปนำสื่อมวลชนไป
คู่เอกขึ้นบนเวทีให้เราเห็นครับ
ชิงแชมป์ว่างของมวยไทย

บอกว่าร่างกายฟิตสมบูรณ์เต็มร้อย

แล้วก็เตรียมที่จะ ฝึกซ้อมนะครับ

แล้วก็เท้าของคู่ต่อสู้แน่นอนครับ
รูปพัก อันนี้คือน่า กลัวใช่เพราะเขาสูงกว่ายาวกว่าเราค่ะ อืม หน้านะครับ แล้วไฟต์นี้ในการเตรียมตัวอยู่ที่ไหนบ้าง ไฟนี้ในการเตรียมตัวอยู่ ที่ใจอย่างเดียวเลยค่ะ มี ใจแล้วก็กล้ามเนื้อค่ะเราซ้อมเต็มที่กำลังใจดีก็อะไรก็ดีค่ะ อ่า เออ
ก็พร้อมขึ้นต่อยค่ะพร้อมปะทะ
สแตมเนี่ยจะชกเป็นคู่เอกนำรายการนะครับ

ก็คือไอ้ตาดุครับเดชดำรงสออำนวยสิริโชคอดีตแชมป์โลกนะครับ
จะขึ้นสังเวียนเรียกฟอร์มคืนอีกครั้งหนึ่ง

คู่ปรับชาวฟิลิปปินส์ที่เคยน็อกเดชดำรงมาได้นะครับ
คนขวาสุดนะครับที่ยืนกำบัตรอยู่

แล้วก็เพชรดำเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับ
จะพบกับทางมาซาฮิเดคูโดนักชกญี่ปุ่นในกติกาคิกบ็อกซิ่ง
ติดตามการถ่ายทอดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ
วันศุกร์ที่จะถึงนี้ครับ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ในเวลา สามทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับ